ติดตามเรื่องของการเมืองกันต่อครับคุณผู้ชม
การเมืองของประเทศไทยน่าจะเป็นไม่กี่ชาติในโลกนะครับ
ที่คนชนะการเลือกตั้งไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้โดยง่าย
โดยเฉพาะตอนนี้คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ต้องฝ่าหลายด่านครับสองด่านสามด่านสี่ด่าน
แต่ว่าด่านสุดท้ายคือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา
ชะตากรรมของคุณทิมเป็นอย่างไรแล้วเรื่องนี้เกมนี้
ใครเป็นผู้กำหนดและบงการอยู่เบื้องหลัง

ประเด็นการถือครองหุ้นไอทีวีของทีมพิ

เจริญรัฐยังคงต้องรอคำตัดสินไปพร้อม
กับการเปิดโปรงขบวนการสกัดกั้นว่าที่นายกคนที่สามสิบ
ด่านต่อไปต้องดูว่ากรกตจะเอาเรื่องร้องเรียนต่าง
เหนือจากเรื่องหุ้นมาพิจารณาเพิ่มเติมหรือไม่

กรณีที่รู้ว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม

ซึ่งเผือกร้อนก้อนนี้จะถูกโยงต่อไป

แถมเจ้าของฉายาวิศนุเทพ
ยังขยันออกมาชี้โพรงให้กับบรรดานักร้องทั้งหลาย
ทำนองว่าหากนายพิธามรอดมาถึง
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้
ยังมีประเด็นอะไรที่สามารถรับลูกต่อได้บ้าง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการให้สสและสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ
เข้าชื่อร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติสอสอ
ว่าเข้าข่ายขาดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกหรือไม่ตามมาตรา แปดสิบ
ซึ่งตรงกับที่แดดดี้สิทธาก็บอกไว้ว่า
สกัดนายพิธาให้ไปถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
มีการแบ่งงานกันทำตัวแทนจะทำหน้าที่ของตัวเอง
ส่วนคนที่เป็นจอมบงการก็จะนั่งเฉยแล้วบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อย่างที่ผมบอกครับจะมีอีกสองด่านสามด่านห้าด่านสิบด่าน
อะไรก็แล้วแต่มันเป็นพิธีกรรมและเป็นการหา ข้ออ้าง
เหมือนกับพยายามที่จะหาช่องว่างช่องโหวที่จะเข้ามา
แต่ว่ามีทงที่กำหนดไว้อยู่แล้วว่าต้องการให้ให้การเมืองไปทางไหน

แต่ว่าสิ่งที่เราจะป้องกันได้ก็คือความความอย่างรู้ของพี่น้องประชาชน
รู้เท่าทันว่าคุณกำลังต้องการทำอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าทำ

ทุกประเด็นที่แวดล้อมที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากซอสกลุ่มเดียวกัน
ผมก็เลยบอกว่ามันเป็นการจัดสรรแบ่งงานกันทำ
แล้วใครที่ไม่นั่นก็จะบอกว่าไม่เกี่ยวเราไม่เคยคิดไปทำ
เราไม่เล่นนอกกติกาอยู่แล้วไม่ทำนู่นไม่ทำนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดได้
หรือตัวที่ตัวแทนที่เขาให้ออกไปทำเนี่ยก็จะดำเนินการทำหน้าที่ของตัวเอง
ขณะที่คนที่ถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อย่างเสียหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็ยังคงยืนกรานเช่นเดิมว่าไม่เกี่ยวข้องในการสร้างเรื่องสร้างราว
ไปใส่ร้ายใครและทำไม่เป็น
แต่ถ้าใครทำผิดกฎหมายแล้วมันโจ๋งครึ่ม
แล้วมันเกิดความเดือดร้อนต่อสาธารณะต่อประชาชน
อยากจะทำก็ยังทำไม่เป็นเพราะไม่เคยคิดเรื่องเหล่านี้นะครับ
แต่ไม่ว่าทีมพิธาจะฝ่ามาได้สองด่านสามด่านหรือสี่ด่าน
แต่ด่านสุดท้ายที่เป็นด่านชี้ชะตาว่าจะได้อยู่ในการประชุมร่วมสองสภา
เพราะในวันนั้นจะไม่ราบรื่นอย่างแน่นอน
ยิ่งเมื่อมีการส่งสัญญาณจากสวสายทหารที่ชื่อว่า

เพื่อนสนิทของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
บอกว่าเสียงอันดับหนึ่งที่ได้รับเลือกตั้งมา

ก็ยิ่งทำให้เห็นภาพอนาคตของประเทศชัดเจน
กลไกอำนาจเดิมยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง
ตามความเชื่อในสิ่งที่คิด
ปราศจากความสนใจต่อคะแนนเสียงที่ประชาชนส่วนใหญ่ตัดสิน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน